ความคืบหน้าเหตุการณ์ที่คุณยายปรากฏว่าไปเจอศพตายอยู่ในป่ากล้วย
หรือว่าสวนกล้วยภายในพื้นที่บ้านนั่นแหละครับ เจ้าหน้าที่ก็สงสัยว่า
คุณยายมาตายตรงนี้ได้ยังไงเพราะว่ามีร่องรอยคือเหมือนกับว่า
หน้าผากยุบด้วยแล้วก็มีร่องรอยเหมือนโดนแทง สงสัยหลานสาว
เพราะว่าท่าทีมีพิรุษ ก็มีการพูดคุยจนกระทั่งได้เบาะแสข้อมูล
และหลานสาวก็รับว่า เธอได้คุยกับแฟนหนุ่มของเธออายุสิบห้า
โมโหที่ยายกีดกันความรัก ต้องการที่จะลวงยายออกมาแล้วก็เหมือนกับสั่งสอนให้ยายอะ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

กันเรื่องความรัก จริง ๆ เจตนาแรกกะแค่ว่าให้ยายพิการพูดไม่ได้จะได้ไม่ต้องมายุ่ง

คืนที่เกิดเรื่อง สี่ พฤษภาหลานสาวทำทีออกไปหาแฟนนุ่ม
แล้วให้แฟนนุ่มย่องมาทำร้ายยาย
แต่ว่าปรากฏว่าด้วยความที่ยายเขาตัวใหญ่กว่า
แล้วก็มีแรงพอสมควรอายุหกสิบกว่า

ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงนะฮะก็เลยสู้ขัดขืน
ก็เลยสุดท้ายโดนมีดฟัน

คุณตาก่อนหน้านั้นทำงานขับรถหกล้อ
อยู่ที่ชนบุรีรีบตีรถกลับมาที่ขอนแก่น

ตาเนี่ยเตือนยายเสมอว่าเข้าใจว่ารักหลาน
แต่เราเลี้ยงเขาได้แค่ตัวเราจะไปบังคับจิตใจหลานไม่ได้หรอก
ยายรักมากก็ห่วงมากและห่วงมาก
จะพาหลานกลับมาขอนแก่นได้ไม่นาน
เพราะว่าใกล้จะเปิดเทอมไงสุดท้ายก็มาเกิดเรื่องเศร้าขึ้นแบบนี้ครับ
เสียใจด้วยนะครับบรรยากาศงานศพเป็นไปด้วยความโศกเศร้า งานค่ะ
ศพจัดขึ้นที่บ้านนะครับแล้วพี่สาวของผู้ตายฮะเล่าให้ฟังว่าโอ๊ยหลานคนนี้นะ
จริงแล้วเขาเป็นเด็กค่อนข้างจะเก็บเนื้อเก็บตัว
ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาอาจจะว่ามีปมจากพ่อแม่แยกทางกันด้วยแหละ
แล้วยายก็รับเลี้ยงดูแลมาคิดดูสิแต่เล็กจนโต
แล้วพอไปคบกับผู้ชายได้ไม่กี่เดือนก็สุดท้ายทำแบบนี้หรือ
ชนวนเหตุอย่างหนึ่งพี่สาวของผู้ตายเล่าให้ฟังว่าเป็นไปได้หรือเปล่า
เนื่องจากว่าก่อนตายยายไปเจอวัตถุบางอย่าง
ยายเห็นก็เลยเอาไปทุบทำลายแล้วเห็นว่ามีน้ำแดงวางคล้ายกับบูชาด้วยไง
นอกจากนี้ก็ไปเจออีกสองชิ้นเล็ก
น่าจะเป็นเหมือนกับวัตถุศัยศาสตร์
เอาไปทิ้งโถส้วมพอหลานรู้ก็เลยโมโห

นั่นน่าจะเป็นอีกหนึ่งปมเหตุด้วยหรือไม่อย่างไร

ยายนี่ฟังว่ามันเป็นอหย่างมันเอาไสยศาสตร์อหย่างมาเป็นพันที่กันจังเสีย เขียนเขียนเขียนจังเสียแล้วว่า มันไปเข้าห้องน้ำแล้วลอยๆไปเบิ่งมันซื้อน้ำแดงมาเลี้ยงมาสั่นแล้วว่าเอาไปทุบทุบโถใส่โถ
ท่วมว่าซั่นแล้วว่าเนาะมันอีหยังคือเป็นจังซั่นว่าซั่นนี่ล่ะมันสิเครียดเบิ่งแฮงดอกจ้าแม่นบ่ ยาย

พร้อมกับสหวิชาชีพด้วยความที่ก็เป็นเยาวชนทั้งคู่
อายุสิบสี่คนหนึ่งสิบห้าคนหนึ่ง
เมื่อเขายอมรับก็รวบรวมพยานหลักฐาน
ขอสารออกหมายจับครับความผิดร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น

แล้วก็คุมตัวไปที่ศาลเด็กและเยาวชนจังหวัดขอนแก่น
ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปฮะ